ที่คุณโรสลินพูดคุยไปสักนิดนึงเมื่อสักครู่นี้
เกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนปลนในพื้นที่ต่าง
เกี่ยวกับมาตรการสถานที่จะเปิดไหน
สถานที่ไหนเปิดได้สถานที่ไหนห้ามไว้ก่อนเนี่ยนะคะ
มีแนวโน้มมีความเป็นไปได้เหมือนกัน
เพราะเมื่อวานี้สคบเขาก็ประชุมใหญ่แหละ
บรรดาผู้บริหารต่างเข้าประชุมกันแล้วก็ปรึกษาหารือ
แต่ยังไม่ได้บอกว่าการผ่อนปลนจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อันนี้ยังนะคะรอดูแล้วก็จัดสรรมาตรการให้มันครบก่อน
เพราะถ้าสมมุติผ่อนปลนไปแล้วการระบาดมันกลับมาอีกครั้ง
โอ้โหทีนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะก็ต้องเหมือนนับหนึ่งใหม่อะค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะที่ประชุมแนวทางการผ่อนปลนมาตรการล็อกดาวน
ในประเทศไทยที่มีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ประชุมร่วมกับคณะบดีคณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่าง
มีข้อสรุปเกี่ยวกับการเตรียมข้อเสนอต่อสคบห้าข้อด้วยกัน
คือสาธารณสุขและทุกภาคส่วนยังคงต้องเข้มข้น
สำหรับมาตรการตรวจคัดกรองผู้เดินทางจากต่างประเทศ
และการกักตัวสิบสี่วันต้องเข้มงวดเหมือนเดิม

ทุกจังหวัดต้องมีระบบการค้นหาผู้ติดเชื้อในกลุ่มเสี่ยง
คนไทยเองต้องร่วมกันสร้างข้อตกลงว่า
จะปฏิบัติสุขลักษณะที่ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างทางสังคม
เกี่ยวกับการป้องกันการพบผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้น
เรายังคงต้องทำเหมือนเดิมเข้มงวดเหมือนเดิมส่วนภาคธุรกิจหากจะเปิดกิจการ ภาคธุรกิจเองจะต้องจัดระดับกิจการด้วยนะคะมีความเสี่ยง
จะยังไม่อนุญาตอันนี้ไม่อนุญาตเลย

มีตัวอย่างกิจการที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นสวนสาธารณะ
อันนี้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเปิดอนุญาตให้เดินเล่น
อนุญาตให้ออกกำลังกายแต่ต้องไม่เข้าไปชุมนุม
หรือจับกลุ่มกิจกรรมที่มันเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ
ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะเช่นการพูดคุยกัน
เกี่ยวกับเรื่องของการเพาะกายต่าง
อันนี้เคยเห็นนะคะใครที่ไปสวนสาธารณะ
เขาจะมีการจับกลุ่มกันพูดคุยกันอันนี้อาจจะห้ามก่อน
แยกกันเลยใครออกกำลังกายใครจะทำอะไรแยกกันไป
กิจการที่มีความเสี่ยงกลางอันนี้ทยอยเปิดได้
เช่นร้านตัดผมร้านอาหารและห้างสรรพสินค้า
กิจการบางอย่างที่มีความเสี่ยงสูงมาก
อันนี้อาจจะต้องยังคงหยุดยาวอยู่นะคะ
บาร์ผับสถานบันเทิงคาราโอเกะสนามพนัน

การสร้างระยะห่างในพื้นที่ต่าง
ที่บอกว่าจะต้องเป็นมาตรการที่ยังคงต้องเข้มงวดอยู่

จะต้องไปคำนวณเองนะคะว่าพื้นที่ของตัวเอง
อาจจะเป็นร้านตัดผมร้านอาหารต่าง
จะต้องมีการจัดสรรพื้นที่อย่างไร

และสุดท้ายค่ะเงื่อนไขที่ห้าคือ
ในระดับประเทศจังหวัดและอำเภอ
คือทุกคนยังต้องเข้มงวดกันเหมือนเดิมนะคะ
และหลังจากการประชุมอีกหนึ่งคนที่ต้องไปถาม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ห้างจะเปิดคุณห้างจะเปิดวันที่หนึ่งพฤษภาคม

เขาบอกว่าหนึ่งพฤษภาคมเจอกันค่ะ
เขาบอกแบบนี้เอ๊ะแบบนี้มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ไปถามนาย พิษณุนายวิศนุเครืองามเนี่ยนะคะ
รองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องกฎหมายบอกว่า
การประชุมยังไม่เห็นมีการพูดเรื่องนี้
แต่ข้อมูลทั้งหมดนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนตัดสินใจ
เรื่องนี้อาจจะนำเข้าคอรมอหรืออาจจะเรียกบางกลุ่มเข้ามาพูดคุย
รายละเอียดก็เป็นได้
ขณะที่นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสคบนะคะ
สบคค่ะระบุว่านายกรัฐมนตรีก็พูดเหมือนกันระหว่างการประชุม
บอกว่ายังมีความเป็นไปได้ที่จะคงพรกฉุกเฉินต่อไปอีกระยะหนึ่ง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับการผ่อนปลนมาตรการต่างนะคะ
พรกรฉุกเฉินนี่มันใหญ่กว่ามันคลุมทั้งประเทศมันคลุมทั้งหมด
อาจจะต้องใช้ต่อไปอีก
ส่วนเรื่องการผ่อนคลายอะไรบ้างก็จะต้องมีมาตรการออกมารองรับก่อน
ซึ่งมอบให้ส่วนราชการและผู้ประกอบการปรึกษาหารือกัน
และเสนอขึ้นมาว่าจะทำได้อย่างไรบ้าง
ซึ่งถ้าจะทำมันจะต้องสมดุลเหมาะสม
ระหว่างปัญหาการติดเชื้อกับปัญหาด้านเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ

เรายังคงกลัวอยู่นะคะถ้าผ่อนปรนผ่อนคลายมาตรการอะไรไป
มันอาจจะกลับมาระบาดเพิ่มขึ้นอีก
สรุปนะคะตอนนี้สบคน่าจะแน่แล้วก็คือ
ต่ออายุพรกรฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือน

แต่เจ็ดจังหวัดน่าจะปิดยาวประกอบด้วย
กรุงเทพชนบุรีนนทบุรีภูเก็ตสมุทรปราการปัตตานียะลา
อันนี้ยังต้องรอไว้ก่อนนะคะ